วันนี้ที่เห็นคนเยอะนี่จริงๆไม่ใช่คนดูนักข่าวใช่ไหม นักข่าวเยอะ
การออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอะไรนะ

เห็นค่ะแต่ว่าแอฟก็ไม่เอาจริงไม่ได้ยินประโยคนี้นะคะ
ก็รู้สึกว่าเขาก็พูดอะไรที่เป็นกลางอะค่ะ
ไม่มีค่ะพอรู้สึกว่าคุณสงการก็ให้สัมภาษณ์แบบแบบกลาง

ลางค่ะ
เดี๋ยวจะมีการให้สัมภาษณ์จากฝั่งพี่สงกรานต์ อ๋อ

คุยกันแค่นัดรับส่งลูกแค่นั้นค่ะ

ใช่ค่ะคือมันเป็นการนัดหมายกันมากกว่า
คืออย่าเรียกว่าคุยเลยค่ะ
คือเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็ไม่แทบไม่ได้คุยกันเลยเหรอ?

เท่าที่ดูนะคะก็อย่างที่บอกคือฟังแล้วแอฟว่ามันเป็นกลางมากนะ
เขาไม่ได้มาบอกรักหรืออะไรแบบนั้นค่ะ
ก็ไปโจมตีเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหางเลขมาตกที่แอฟ
คือแอฟก็ไม่รู้จะออกความเห็นตรงนี้ยังไงอะค่ะเอาเป็นว่าแอฟก็อาจจะชินแล้วด้วยมั้งคะ
สำหรับแอฟไม่ได้มีผลอะไรค่ะไม่ได้มาช่วยเคลียร์อะไรของแอฟค่ะก็คือ
แต่ว่าแอฟเคารพทุกการทุกการตัดสินใจหรือทุกการกระทำของคุณสงการนะคะ
คืออันนี้แอฟไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่เขาจะให้สัมภาษณ์หรือไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
แต่ว่าถามว่ามันมาช่วยอะไรในส่วนของแอฟไหมก็ไม่ค่ะ
ก็กลางค่ะเฉย
แอฟต้องเป็นคนที่รู้ตัวมากกว่าเขานะ
หมายถึงว่าคือแอฟพูดมาตลอดว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงอะค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสงการพูดก็อย่างที่บอกค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะ

การที่เขาออกมาบอกอย่างนี้มันทำให้เรื่องของการหย่าง่ายขึ้นไหมคะเพราะเหมือนพี่เอฟพี่แอฟเคยบอกว่าเหมือนรอ รอเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้มันเหลือแค่เขาเรียก

ซึ่งก็ยังไม่ได้ว่าจะเร็วนี้อะไรยังไง

เหลือแค่จรดปากกาอย่างนั้นแหละ

แสดงว่าระหว่างพี่แอฟก็มีการคุยเรื่องนี้กันมาตลอด

ว่าน้องแมทไปคุยกับสงกรานต์เขาได้ยินข่าว มาไหมอ๋อ
ได้ยินเมื่อเช้านี้แหละค่ะเพราะว่าทำรายการข่าว
ก็แบบ เอ๊ะ ค่ะ เป็น ยังไงบ้าง เออ มีมีการ โยงโยงไปหาน้องมิ้นด้วยว่าเป็นคนตัวกลางอะไรอย่างเงี้ย แปลก ใจไหมฮะ อ๋อ ค่ะก็ ก็

ค่ะ แต่ก็สำหรับแอฟนะคะ เฉยๆค่ะค่ะ มีแบบว่ามิ้นท์ติดต่อมาส่วนตัวไหมฮะ inbox มาส่วน

แต่ว่าไม่ได้แบบถึงขนาดแบบโทรคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอฟบอกว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้เองเลยคนก็แบบเอ๊ะเขาจะลองส่งชื่อเลย ก็ก็แซวเล่นแต่ว่าคือ

ในในทุกอย่างค่ะค่ะ

เป็นคุณแม่กับลูกสาวแบบนี้ไปแหละ
ตอนนี้ไม่ค่ะค่ะ พอมีข่าวออกมาเหมือนทีมพี่แอฟออกมาปกป้องพี่แอฟเหมือนเดิม เป็นห่วงเป็นใยพี่แอฟ อ๋อ ขอบคุณค่ะก็

มีคนเป็นห่วงแอฟก็ต้องขอขอบคุณมาก
จริงค่ะแล้วก็คือขอบคุณที่เข้าใจในสถานการณ์ค่ะ อ๋อไม่ค่ะ
ไม่ค่ะไม่ต้องกลัวเลยคือไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไงนะคะอันนี้แอฟไม่ทราบแต่ว่าแอฟก็ได้เห็นจากคลิปค่ะ

ให้สัมภาษณ์ แอฟก็ก็ว่ามันก็คือแอฟก็ต้องเคารพ
ทุกคนนะคะ ไม่ไม่ไม่มีอะไรค่ะค่ะ
เอาที่ทุกคนแฮปปี้ค่ะ เออ โอเคนะ
ใช่ ดีจบสวยแล้วไงเอาที่ทุกคน happy จบสวยแล้วเออจบสวยแล้ว ไม่คุยไม่ได้คุยเลย น้องน้องน้องลุกได้ไหมลูกมันติดตอนถ่ายรูป แล้วนะอย่ามองใครนะกลับนะ หนูหนูหรือเปล่าพี่หนูลุกหรือเปล่า แอมจ๋า

พี่ขอสายตาก่อนหนึ่งสองสาม